ส่วนเหตุแผ่นดินไหวที่ระดับ หกจุดสอง ซึ่งเกิดขึ้นที่อิตาลี
ล่าสุดตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตก็พุ่งขึ้นไปสูงอย่างน้อย เจ็ดสิบสาม คนแล้ว
ท่ามกลางความกังวลว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้
เนื่องจากว่ายังมีประชาชนอีกจำนวนมากที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง
เพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาเช้าตรู่
ซึ่งทางประชาชนนั้นยังคงหลับนอนอยู่ในภายในบ้าน
ซึ่งสำหรับอิตาลีแล้วการเกิดแผ่นดินไหวในลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
เพราะว่าทางภูมิศาสตร์แล้วอิตาลีตั้งอยู่ในบริเวณแผ่นเปลือกโลกสองแผ่นพอดี
ทำให้ก่อนหน้านี้อิตาลีก็เคยต้องเคยต้องรับมือกับเหตุแผ่นดินไหว
และก็ความสูญเสียในลักษณะนี้มาแล้ว
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่เป็นภาพมุมสูงจากเฮลิคอปเตอร์เหนือเมืองอามาทริส
เมืองกลางภูเขาทางตอนกลางของอิตาลี
แรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงของแผ่นดินไหว
สร้างความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนจนไม่เห็นเขาเดิมของเมือง
ถนนต่างไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหลักหรือตามตรอกซอกซอย
ถูกปิดด้วยซากปรักหักพังไม่สามารถสัญจรได้
ส่วนนี้เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
กำลังช่วยหญิงคนหนึ่งที่ติดอยู่ใต้ซากอาคาร
แต่เจ้าหน้าที่ก็ทำได้เพียงปลอบหญิงคนนี้
ให้อดทนรออุปกรณ์ช่วยเหลือที่กำลังลำเลียงมาเพื่อช่วยเหลือเธอ
ด้วยความที่เหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเมื่อ สามนาฬิกาสามสิบหกนาที
ตามเวลาท้องถิ่นซึ่งเป็นช่วงที่ผู้คนกำลังนอนหลับอยู่ในบ้าน
ทำให้ในตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด
คือการทำงานแข่งกับเวลาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากปลักหักพัง
พอการถูกอาคารทับหรือติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังเป็นเวลานาน
จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะมีผลต่อจำนวนผู้เสียชีวิต
การค้นหาผู้รอดชีวิตคือภารกิจที่สำคัญที่สุดในตอนนี้
พร้อมแสดงความเสียใจต่อญาติผู้สูญเสียทุกคน
ซึ่งเขาจะเดินทางไปเยี่ยมผู้ประสบภัยถึงพื้นที่ภัยพิบัติด้วยตัวเอง
แต่ในบางพื้นที่เช่นในเมืองอิลิกา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านด้วยเฮลิคอปเตอร์ด้วยความยากลำบาก
เช่นเดียวกับชาวบ้านคนหนึ่งที่บอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเริ่มเข้าถึงพื้นที่นี้
เมื่อเวลาผ่านไปแล้วกว่า หนึ่ง ชั่วโมงหลังแผ่นดินไหว
จนทำให้ชาวบ้านหลายคนไม่พอใจ
กับความช่วยเหลือที่ล่าช้าของเจ้าหน้าที่
เช่นผู้หญิงคนนี้ที่กล่าวด้วยอารมณ์ว่า
ทุกคนกำลังรอทหารเข้ามาช่วยเหลือ
และทั้งที่จุดนี้ใกล้กับฐานทัพทหาร
แต่ก็ยังไม่มีใครเห็นทหารเข้ามาช่วยเหลือ

แต่เหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในวันนี้
ไม่ใช่ครั้งแรกของอิตาลี
เนื่องจากประเทศนี้อยู่ใกล้กับแนว

กับแผ่นเปลือกโลกยูเรเซีย

มีความเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหว

ก็เพิ่งเกิดเหตุแผ่นดินไหวระดับ หกจุดศูนย์
ฆ่าชีวิตผู้คนในอิตาลีไปมากถึง สองร้อยเก้าสิบห้า คน
ขณะที่เมื่อเดือนพฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อย
ก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวระดับ หกจุดหนึ่ง และ ห้าจุด
ทางตอนเหนือของอิตาลีเช่นกัน
ซึ่งในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด คน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน